นี้เราเปลี่ยนบรรยากาศพาคุณผู้ชมมาดูเรื่องน่ารักปนตลกกันหน่อย
ปกติแล้วเนี่ยแอร์ฮอสเตจก็จะเป็นผู้หญิงสวยพูดจาเพราะหวาน

แต่ว่าคลิปนี้เขาบอกว่าเป็นแอร์สายตลกนะคุณผู้ชม
ให้ชมกันก่อนว่าเขาลีลาเขาเป็นยังไงบ้างครับ
ให้ท่านทราบว่าเที่ยวบินนี้เป็นเที่ยวบินปลอดบุหรี่สัญญาณเตือนภัยจะดังขึ้นทันที ตุ้งตุ้งเมื่อพบการสูบบุหรี่ในห้องน้ำกรุณางดสูบบุหรี่ตลอดการเดินทางด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
สวมหน้ากากไว้ที่บริเวณจมูกและปูกหรือจมูกและปาก
สวมสายรัดรอบศีรษะแล้วหายใจตามปกติ
เมื่อท่านอยู่ในน้ำและเป่านกหวีดดังปรี๊ดปรี๊ดหรือร้องดังกรี๊ดกรี๊ด
เพื่อขอความช่วยเหลือ นี่
ผมขำไว้ตรงว่าอะไรนะครอบไว้จมับและปูบจมูกและตับ

เขาช่างสัญหามาพูดตลกดี
ก็เป็นคลิปภายในห้องผู้โดยสารของสายการบินแห่งหนึ่ง
คุณผู้ชมก็ดูเสื้อเอาก็รู้แล้วที่ไหน

ผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าพราวพาสิรีเนี่ยโพสต์ลงเฟซบุ๊คส่วนตัว

บอกว่ามันสร้างความขบขันให้เป็นอย่างมาก

โดยมีคนไปดูคลิปนี้เกือบล้านครั้งแล้ว

พร้อมกับมีการคอมเมนต์ถูกใจลีลา
การพูดของแอร์สาวคนนี้เป็นอย่างมาก
คุณภาสิมรีสิริพัทรวิทย

ก็บินจากท่ากาศยานานาชาติคันไซของญี่ปุ่น

โดยทั้งก่อนเดินทางระหว่างเดินทาง
และก่อนเครื่องจะลงจอดที่ท่ากาศยานดอนเมืองเนี่ย

และคำพูดที่เรียกเสียหาได้เป็นอย่างมาก

ซึ่งอัดคลิปไว้มีสองช่วงครับ
ช่วงแรกก็ คือ ช่วง ที่เครื่องกำลัง จะ ขึ้ น เรา ดีใจนะคะก่อน กลับบ้าน ไ

ซึ่งให้ฟังไปแล้วเมื่อสักครู่

ที่ก่อนที่เครื่องจะลงจอดที่ดอนเมืองแอร์สาวจะมีการพูดต้อนรับกลับบ้าน
ให้ฟังอีกคลิปหนึ่งว่าตลกขนาดไหนคุณผู้ชม
ลูกเรือคือซื้อมาเนี่ยให้เขาด้วย ชอบการบอกว่าอุณหภูมิ

หลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปคุณผู้ชมก็มีคนตามหาว่าเจ้าของเสียงที่ประกาศบนเครื่องบินคนนี้เป็นใคร
รายงานข่าวแจ้งว่าเธอคนนี้คือน้องฟ้าครับ
ซึ่งคนที่เคยบินกับเธอบ่อยจะรู้จักในนามทรายสีเพลิง
โอ้โหมีการตั้ง นะฮะ แค่ชื่อก็แซ่บแล้วนะ
อยากเห็นหน้าเหลือเกินแบบนี้จะทำผู้โดยสารแบบหายเหนื่อยกับการเดินทาง
แต่ดีนะเพราะว่ามันเป็นกลยุทธ์ที่คือต้องบอกว่ายอมรับไหมเวลาขึ้นเครื่องบิน
บางทีเราก็ไม่ได้สนใจฟังหรอกว่าเข็มขัดถอดยังไงทางออกอยู่ตรงไหน
ไฟทางเดินใส่หน้ากากออกซิเจนอะไรยังไงแบบไหน
คือเดี๋ยวนี้สายการบินเขาก็เลยมีการพัฒนาในเรื่องของการนำเสนอเรื่องนี้ให้คนสนใจมากขึ้น
ดิฉันเคยไปที่ไต้หวันนั่งเครื่องบินอุ้ยตลกมากเลยเหมือนกันดิฉันก็ถ่ายวีดีโอกลับมา
คืออยากให้ต่างชาติฟังออกแล้วจะได้ข่าวไปพร้อมกันไม่รู้ว่าเธอเนี่ยแปลเป็นภาษาอังกฤษหรือเปล่านะ
ใช่ไม่แน่ต่อไปอาจจะมีเวอร์ชันภาษาอังกฤษก็เป็นไปได้นะคะคุณผู้ชม